นี่คือบรรยากาศความน่ารักของเด็กๆโรงเรียนบ้านเลิศอรุณ จังหวัดสุรินทร์
และโรงเรียนอนุบาลห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษที่ต่างกระตือรือร้น
ร่วมตอบคำถามกับวิทยากรในช่วงถามตอบปัญหาอาเซียน
ของโครงการบัวแก้วสัญจร ซึ่งในงานนี้นายชัยสิริอนามาน
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้แวะชมผลงานฝีมือเด็กๆ ในโรงเรียนเครือข่ายมูลนิธิยุวทูตความดี
ในพระราชูปธรรมซึ่งต่างตั้งใจถ่ายทอดผลงานอันสร้างสรรค์
องค์ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน
ต้องการจะให้คนในต่างจังหวัดเนี่ย ส่วนราชการต่างจังหวัดภาคเอกชนนะฮะ
ได้เข้าใจงานของกระทรวงต่างประเทศว่าเราทำอะไรบ้าง
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะมารับฟัง
ว่าคนในต่างจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานภาครัฐ
ภาคเอกชนก็ดีที่มีการทำธุรกิจการค้
โดยเฉพาะยิ่งกับประเทศเพื่อนบ้านที่เรามีชายแดนติดต่อ

อยากจะให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยได้ทำอะไรบ้าง
โดยคณะบัวแก้วสัญจรยังได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนความรู้
มาปรับใช้ในมิติด้านการต่างประเทศ
การให้บริการด้านกงศูนย์และการทูตสาธารณะ
กับบรรดาข้าราชการและประชาชน
ที่สารกลางจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ
ยังถือเป็นการร่วมหารือแนวทาง
พัฒนาศักยภาพด้านเศรษฐกิจ
และอำนวยความสะดวกในการผ่านแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน
โครงการบัวแก้วสัญจรในครั้งนี้นับเป็นการลงพื้นที่แบบครบวงจร
ให้ความรู้และหาลือแลกเปลี่ยนประเด็นปัญหาร่วมกับคนในท้องถิ่น
เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจให้แก่ประชาชนได้อย่างสมบูรณ์แบบ
หลักเดินหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน
โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน